ท่านประธานที่สภาที่เคารพผ่านไปยังสมาชิกผู้ทรงเกียรติ
เมื่อกี้นี้มีการพูดถึงเรื่องแรงงาน
ผมขออนุญาตตอบในภาพรวมก่อน
แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดท่านรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง
มาก็ท่านอาจจะมีการชี้แจงตามมานะครับ
เมื่อกี้นั่งฟังอยู่นิดนึงก็ใจเย็นกันนิดนึงนะครับ
ยังเช้าอยู่เลยนะครับวันนี้ต้องอยู่กันดึกนะครับ
ยิ้มแย้มบ้างคุณวิโรจน์ท่านสมาชิกบางท่านยังหน้าขรึมขำเลยนะครับ
ประเทศเราจริงๆแล้วเนี่ยเป็นประเทศที่โชคดีอย่างหนึ่งนะครับ
เป็นที่ต้องการของแรงงานมาก
อัตราการว่างงานต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ก็ถือว่าเป็นความโชคดีบนความโชคร้าย
ว่าประชากรของเราเนี่ยมีงานทำ
แต่ความต้องการของแรงงานของเราเนี่ยมีเยอะมากนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการพึ่งแรงงานต่างชาติเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็น
มากับแรงงานต่างชาติก็ต้องเป็นเรื่องของการ ดูแลเรื่องสิทธิมนุษยชน
ดูแลเรื่องความเป็นอยู่ดูแลเรื่องศักดิ์ศรี
ดูแลเรื่องความปลอดภัยและความมั่นคงที่เขาพึงจะได้

เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่รัฐบาลของเรา ตระหนักดี
แล้วก็ได้มีการไปรับฟังข้อมูลเบื้องต้นมา จากปัญหาการประมงที่เกิดขึ้น นะครับ
โดยคำนึงถึงทั้งผู้ประกอบการผู้ใช้แรงงาน แล้วก็แรงงานต่างด้าวด้วย
เรามีมาตรการ กระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นนะครับ
เช่นการท่องเที่ยวเพื่อดึงเงินเข้าภาคบริการ
และค่าแรงจะถูกขึ้นปรับขึ้นตามความต้องการของแรงงาน
นอกจากการกระตุ้นเศรษฐกิจในภาคบริการแล้ว
เรายังจะลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานของพี่น้อง
และผู้ประกอบการด้านโลจิสติกส์ด้วย

ผมได้ให้แนวทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
ดำเนินการเป็นวาระเร่งด่วน
ส่วนเรื่องค่าแรงขั้นต่ำ เป็นเรื่องสำคัญ
เป็นเรื่องที่ หลายพรรคก็พูดกันไว้
นะครับเพราะว่าทุกท่านเองก็มีความเป็นห่วงกังวลของ

ต้องได้รับการดูแลมีรายได้ที่เหมาะสม
พึงพอกับการใช้จ่ายประจำวัน
เรื่องนี้เราจะได้มีการเจรจากันทั้งสามฝ่าย
ระหว่างแรงงานผู้ว่าจ้างและรัฐบาล
เพื่อปรับค่าแรงขั้นต่ำให้อยู่ในระดับเหมาะสม
โดยมีเป้าหมายที่ สี่ร้อย บาทโดยเร็วที่สุด
ก็ขออนุญาตชี้แจงครับท่านประธานครับ